ท่านผู้ชมครับวันนี้โตโนภาคินนักร้องนักแสดงหนุ่มชื่อดัง
เดินทางถึงนครพนมแล้วนะฮะค่ะเขาเตรียมพร้อมที่จะว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง
จากฝั่งไทยไปฝั่งสปปลาว หารายได้หาเงินทุนช่วยเหลือโรงพยาบาลทั้งสองฝั่ง
นี่วันนี้ไปพร้อมกับแฟนสาวนะน้องนิชานางเอกสาวชื่อดัง
ก็มีชาวบ้านมีประชาชนมีคนในพื้นที่มาให้กำลังใจให้การต้อนรับกัน
แล้วก็ลงเรือ ไปตรวจสอบสภาพ ของแม่น้ำโขงด้วย
นี่นะฮะ น้ำเยอะเหมือนกันนะคุณเขียนมาสอน ใช่ค่ะ
ในการจะไหว้ข้ามโขงนี่นะฮะ เดี๋ยวจะให้ฟังที่โตโน่ให้สัมภาษณ์ล่าสุดในวันนี้นะครับ
เอาเป็นว่าโตโน่เนี่ยบอกว่า ไม่สนเลยนะดราม่งดราม่าอะไรต่างๆนานานะฮะ
ซึ่ง พร้อมแล้วก็ฟิตมากนะที่จะไหว้ข้ามโขง
แต่เอาดราม่าที่เกิดล่าสุดวันนี้ก่อนนะครับ
ก่อนหน้านี้ท่านคงเคยเห็นคลิปนี้นะฮะ
ที่เขาจะอัปเดตความคืบหน้า
การทดสอบความฟิตการฟิตซ้อมของโตโน่มาตลอดเนี่ยนะครับ
ก่อนจะไหว้ข้ามโขง ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้เนี่ย
นี่เป็น คลิปตอนที่โตโน่เนี่ยไลฟ์กลับมาแล้วใช
ทดสอบความฟิตของร่างกายในการว่ายน้ำ
กับอุโมงน้ำที่เป็นนวัตกรรมกีฬา
ช่วยสร้างความฟิตของทางคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย นี่นะฮะ ค่ะ สวัส
ทีนี้เนี่ยมีผู้ที่เขาบอกว่าเขาเป็นนิสิตจุฬาเนี่ย

ข้อมูลเอาไว้แล้วเขาก็ตั้งคำถามถาม

บอกในฐานะนิสิตที่เรียนอยู่ที่คณะนั้น
ที่ให้โตโน่ไปใช้บริการอุโมงน้ำ

อาจารย์ที่คณะบอกว่าตั้งแต่ปีหนึ่งอุโมงน้ำเนี่ยแพงมาก

แต่ที่งงคือนิสิตเข้าไปเรียนรู้อะไรกับอุโมงน้ำนี้ไม่ได้เลย
แต่ทำไมโตโน่เข้าไปแบบไม่เสียเงิน

มันก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมานะครับทุกผู้ชมครับ

ทางคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ออกเอกสารชี้แจงเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
โดยบอกว่าอุโมงน้ำ
เป็นนวัตกรรมกีฬาที่ช่วยสร้างความฟิตให้กับร่างกายเป็นนวัตกรรม
ที่มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ยืนยันว่าเปิดให้นิสิตรวมถึงบุคคล
ภายนอกนะหรือว่าทีมนักกีฬาเข้ามาใช้งานได้โดยมีค่าใช้จ่าย
เขาจะแบ่งเอาไว้นิสิตเท่าไร ภายนอกเท่าไหร่ภายในเท่าไหร่
ค่าบริการแบบไหนนะแต่ต้องระบุรายละเอียดในการขอใช้บริการมา
แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างๆนี่ฮะ แล้วก็ระบุด้วยว่าเป็นเอกสาร
ที่ มีการส่งหนังสือมาขอความอนุเคราะห์จากคณะและคณะให้
ความอนุเคราะห์กับทางโตโน่โดยคิดค่าใช้จ่ายตามระเบียบ
เห็นไหมฮะสีแดงขวามือข้างล่าง ที่เขาเป็นเอกสารยืนยันว่า ค่ะ
โตโน่เนี่ยขอความอนุเคราะห์มาก็อนุมัติโดยคิดค่าใช้จ่าย
ตามระเบียบ แต่ มันก็กลายเป็นดราม่าเข้าไปอีก เพราะมีคนไป อืม
ร่างกายกับอุโมงน้ำของทางคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาของจุฬา
บอกคุณหมออาจารย์เจ้าหน้าที่ของคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬา
ลงกร บอกขอบคุณนะฮะที่มีน้ำใจ และน่ารักมากๆไม่คิดค่า
ใช้จ่ายการทดสอบสมรรถภาพผมสักบาท คนก็เลยเอาตกลงแล้ว
ยังไงกันแน่ คิดหรือไม่คิด มันมันก็ยังเป็นคำถามอยู่นะ ท่านผู้ชม
ครับ นี่ฮะคือต้องยอมรับว่าการว่ายน้ำข้ามโขงในโครงการ
เนี่ยนะฮะคือเขาบอกเขาตั้งใจที่จะหารายได้หาเงินทุนสนับสนุน
ช่วยเหลือโรงพยาบาลที่ขาดแคลนก็คือโรงพยาบาลนครพนมและ
โรงพยาบาลแขวงคำม่วนในฝั่งสปปลาวของโตโน่เสาร์
ตุลาคมนี้เนี่ย มันมีกระแสทั้ง เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ฝั่ง ค่ะ
ที่สนับสนุนก็บอกว่าเออดีแล้วล่ะก็เป็นการหาเงินช่วยเหลือโรงพ
ยาบาล ฝั่งที่ไม่เห็นด้วยเขาก็ในมุมหนึ่งเขาก็เป็นห่วงกลัวจะได้รับอันตราย
ถูกต้อง หรือมองว่าเอาบางคนก็บอกถ้าโตโน่จะไหว้ก็ไหว้คนเดียวสิ อืมอื
เกิดเจ้าหน้าที่ที่ไป support ไปช่วยเหลือเป็นทีม safety เขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย
จะรับผิดชอบไหวเหรอ นี่นะฮะหรือว่างบประมาณอะไรต่างนานาเนี่ยใช้งบแบบไหนอะไรยังไง
เมื่อวานทีมงานคุณโตโน่หรือว่าผู้จัดการส่วนตัวก็ยืนยันว่างบประมาณที่ใช้เนี่ยเอกชนสนับสนุนทั้งสิ้น
ไม่ใช้งบจากภาครัฐเลยไม่ใช้ภาษีของประชาชนเลย
แต่ได้โพสต์คลิปวีดีโอพร้อมข้อความลงในเฟซบุ๊กบอกว่าโตโน่ถึงนครพนมแล้ว
ทีมงานมาลงเช็คจุดไหว้ แต่มีคนไม่ยอมลง วันจริงเลย
แล้วบอกว่าอีกสามวันพบกันที่ลานพญาศรีสัตนคราชนครพนม
ที่ไม่ยอมลงเขาหมายถึงแซวโตโน่ที่มาถึงแล้วยังไม่ยอมลงจากรถ
ลองดูคลิปนี้หน่อยนะฮะ
เก็บรักล่าสุดนะคะ มีความเคลื่อนไหวแล้ว
มีข้อความบอกว่าหลายครั้งแล้วที่ได้รับกำลังใจดี
แต่กัปตันของเราก็กลั้นมาตลอดจนมาวันนี้ที่นครพนม
ตั้งแต่เดินเข้าร้านอาหารมาทุกโต๊ะให้การต้อนรับอย่างดีมาก
เดินเข้ามาทักทายขอถ่ายรูปและพูดกับกัปตันของเราว่า
สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะลูกป้าเป็นกำลังใจให้
ทุกคำพูดทุกการกระทำที่ทุกคนเข้ามาทักทาย
เข้ามาให้กำลังใจมันมีความหมายและมีพลังกับพี่โน่มาก
ขอบคุณกำลังใจพลังใจดีที่มีให้พี่โน่
และทีมงานทุกคนจริงมันมีความหมายกับพวกเรามาก
มันเป็นพลังที่เราสัมผัสได้ทำให้มีแรงใจมากเลย

แล้วก็มีภาพโตโน่อยู่สามภาพ นี่ฮะ ตาแดงร้องไห้ ใช่ค่ะ
บางภาพก็ยกแขนขึ้นมาปาดน้ำตา เพราะกำลังใจเยอะค่ะ
นี่น้องนิชานะอยู่ใกล้แฟนสาวนะฮะ
ทานข้าวกันแล้วก็ได้กำลังใจจากคนในพื้นที่
ท่านผู้ชมครับโตโนภาคินกับทีมงานมาถึงนครพนมเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะฮะ
มากับ น้องนิชานะฮะนางเอกสาวชื่อดังนะครับ
แล้วก็มาที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ถนนสุนทรวิจิตรในเขตเทศบาลเมืองนครพนม
เยื้องจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม นี่ฮะ
แล้วก็มีชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
พอเขาทราบข่าวก็มารอต้อนรับให้กำลังใจ
หลังจากนั้นก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว โตโน่บอกว่าดีใจมาก
แล้ววันนี้ก็ภาคภูมิใจมากที่ชาวนครพนมหลายคนมารอให้กำลังใจ
ส่วนกระแสดราม่าที่ถาโถมเข้ามาเนี่ยโตโน่บอกเป็นเรื่องธรรมดา
เขาบอกเขาขออ้าแขนรับเลยนะ
และจะไม่เอามาเป็นอุปสรรคในการไหว้ข้ามโขงของเขา
เพราะความสำคัญที่สุดก็คือเป้าหมายของการจัดกิจกรรมว่ายน้ำข้ามโขง
ในการหารายได้ช่วยเหลือโรงพยาบาลนครพนม
และโรงพยาบาลแขวงคำม่วนในฝั่งสปปลาว
คือโตโน่ยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าตัวเขาเหนื่อยเนี่ย
เหนื่อยก็คืออย่างมากก็ช่วงฟิตซ้อมมาเดือนหนึ่ง ค่ะ
กับวันไหว้จริงวันเสาร์ที่จะถึงนี้ ยี่สิบสอง ตุลาคม
แต่เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์บุคลากรทางการแพทย์หมอพยาบาล

เรารักที่นี่เราอยากจะเป็นความตั้งใจครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณ ทั้งพี่สื่อมวลชนด้วย
แล้วก็ขอบคุณทางจังหวัดนครพนมด้วยครับ
ที่มามาช่วยกันให้ในครั้งนี้ครับ
มีความสุขแล้วโดยเฉพาะคุณหมอคุณพยาบาล
จะได้ทำงานได้เต็มที่มากขึ้น
แต่ว่าจะช่วยได้มากน้อยขนาดไหน
อันนี้ผมไม่มั่นใจแต่จะพยายาม
นี่ฮะหลังจากนั้นก็ลงเรือหางยาวไปกับทีมงานนะครับ
เพื่อตรวจสอบสภาพแม่น้ำโขง คือโตโน่ยืนยันว่าเขาและทีมงาน
ไม่กังวลอะไรทั้งสิ้นนะครับจะมุ่งมั่นเดินหน้าอย่างเดียว
ขณะเดียวกันนะครับที่บ้านเกิดของโตโน่ที่จังหวัดขอนแก่น
นี่นะฮะ เมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนจะเดินทางมานครพนมนะครับ
คุณแม่ของโตโน่ก็พาไปไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สารพระภูมิในหมู่บ้าน เพื่อความเป็นสุริมงคลเอาเลิกเอาชัย
ก่อนจะถึงภารกิจวันเสาร์ที่จะถึงนี้
ขอบคุณที่จะมาช่วยผมในครั้งนี้นะครับ ทุกๆ
หัวใจทุกๆการกดไลค์ทุกๆการช่วยกันแชร์

การที่จะ ให้คน หันมาช่วยกัน ดูแล คุณหมอคุณพยาบาล
ก็คือการดูแลพวกเรา พวกเรานั่นแหละ
แล้วก็ ให้คนได้รับรู้

เมื่อวานมีคนแจ้งโตโน่บอกห้าล้านห้า อ่า อืม
ส่วนยอดล่าสุดณขณะนี้นะครับ
เราอัปเดตข้อมูลเมื่อช่วงสามทุ่มที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้ยอดบริจาคเข้าร่วมโครงการที่โตโน่จะไหว้ข้ามโขงเนี่ย
เดี๋ยววันเสาร์นี้ก็รอติดตามกันอีกทีหนึ่ง ใช่ค่ะ